บางคนบอกว่าให้บอกรักที่สงขลา
บางคนบอกว่าบอกรักในแชทไลน์
บอกตอนตื่นตอนสายก่อนนอน
บอกรักสามเวลานึกว่าเป็นยา เป็นยาใจ
นะแบบนี้ดีมีความสุขนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ายังนึกไม่ออกจะไปบอกรักที่ไหนดี
พิธีวิวาบนหลังช้างโอ่งงานนี้ยิ่งใหญ่ตระกาลตาเลยครับ
นี่แค่ซ้อมนะ ซ้อมยังยิ่งใหญ่ตระการตาแล้วดูสิครับคู่รักหวานแหวว
ชาวไทยชาวต่างชาติทั้งชาวไทยที่เป็นชาวไทยเองด้วยกัน
เยอะแยะมากมายมากันหลายคู่
แล้วเขาจัดเต็มแต่งหน้ามาหล่อสวยจนบางคู่จำคู่รักตัวเองไม่ได้
ไม่ขนาดนั้นคุณ แม่ แซวเล่ต้องจำได้สิปะโถเอ้ย
แฟนเราอะเนาะนี่แหละครับเขาเตรียมที่จะจัดงานแต่งงานบนหลังช้างนะครับ
งานพิธีจริงเขาจะจัดในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ

ถูกต้องเขาจัดกันที่หมู่บ้านช้างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ส่วนภาพที่เห็นอยู่นี้แค่ซ้อม

ใช่แล้วครับซ้อมก่อนสิเดี๋ยววันเข้าพิธีมันจะได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ก็มีคู่บ่าวสาวนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเพียบครับ
มาถึงสามสิบเอ็ดคู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปมีทั้งชาวไทยที่เป็นคนไทยด้วยกัน
ชาวไทยกับชาวต่างชาติก็มีเหมือนกันนะครับ

เอ้านี่ครับเป็นงานสมรสที่คู่รักหลายชาติเข้ามารวมตัวกันเอาที่นี่นะครับ
แต่ถ้าดูจากชุดที่เขาใส่บอกเลยว่าเป็นการสืบสารประเพณีวัฒนธรรม
แบบประเพณีดั้งเดิมเอาไว้แบบเป๊ะเลยนะครับ
ชุดแบบนี้ที่เขาใส่แล้วก็พิธีแบบนี้เขาเรียกว่าพิธีสเตย์หรือว่าการแต่งงานแบบชาวกวยพื้นบ้านนั่นเอง
เสื้อผ้าหน้าผมก็จะเป็นแบบผ้าทอพื้นบ้านแบบชาวกุย
แล้วก็คาดด้วยผ้าสามสีคือแดงน้ำเงินขาวส่วนเจ้าสาวคุณสังเกตดูยังไง
มีมงกุฎด้วย ไม่ได้มาประกวดนางสาวไทยนะครับ เออหมายความว่ายังไงอะ
เป็นมงกุฎใบตาลเป็นตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเขาที่เจ้าสาวต้องสวมมงกุฎแบบนี้
อันนี้แค่ซ้อมผมบอกเลยแค่ซ้อมธรรมดามาก
จะได้เห็นชัดติดไว้เลยตั้งแต่หน้าบ้าน
คุณจะได้รู้ตัวว่าคุณมีคู่แล้วคุณแต่งงานแล้วจากนี้ไป
คุณจะทำตัวนอกรู่นอกทางไม่ได้

นี่เลยเป็นที่มาที่คุณชนะยังอยู่ตรงนี้
เพราะว่ายังนอกรู่นอกทางอยู่ค่ะ

ใช่ ก็เลยต้องเลาะเลื้อยทางลงทางรัฐบ้าง

รหัสคุณนี่แหละ
ฉะนั้นนะต้องเตรียมตัวไว้ก่อน

ต้องเดินทางบนถนนสายหลักแล้วล่ะ

ต้องถามคุณนิวนาวเรื่องนี้

ทำไมคุณทำไมเรื่องนี้เราสนใจ
เรื่องครอบครัวเขาชอบไปยุ่ง
โดนยิงแล้ว

ของการซ้อมจัดงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้นะคะ